มาดูเรื่องนี้เปิดยุทธวิธีคุณผู้ชมครับ
ผมว่าเหตุการณ์นี้โดยเฉพาะเรื่องที่เบิร์ตกำลังจะเล่านี้นะครับ
ถ้านำไปถอดบทเรียนอันนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะถูกเข้าไปเป็นวิธีปฏิบัติ
วิธีปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับ
ในการที่จะควบคุมสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบนี้

คุณผู้ชมครับสิ่งที่เราตกใจอย่างหนึ่งแล้วก็คือ
เราได้ทราบข้อมูลมาเมื่อวานนี้นะครับว่า
เด็กอายุสิบสี่ผู้ก่อเหตุนั้นเป็นคนโทรไปหาตำรวจ
พลตำรวจตรีพานพวรธนัชชากุล
ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือที่เราเรียกว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าในช่วงที่ผู้ก่อเหตุนะครับ
ก่อเหตุนั้นยอมรับว่าผู้ก่อเหตุโทรมาหาหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
โทรมาหาหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยตัวเองเลยนะครับ
ผู้ก่อเหตุโทรมาเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที
ตำรวจหญิงที่ศูนย์รับสายนะครับ
แล้วผู้ก่อเหตุถามตำรวจหญิงว่า
รู้หรือเปล่าว่ามีเหตุยิงที่ภารกรนะที่ภารกรเนี่ย
ตำรวจหญิงนะครับก็ตอบว่ารับทราบแล้วก็มีประชาชนแจ้งมาด้วย
ปลายสายบอกครับคุณผู้ชมฮะผมเป็นคนยิงเองนะครับ
ตำรวจหญิงทราบเช่นนั้นนะครับรีบแจ้งผู้บังคับบัญชาเลยด่วนเลยนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการสั่งการให้ตำรวจนักเจรจา
ตำรวจนักเจรจาที่ผ่านการฝึกอบรมมาเจ็ดนายเข้าสายคุยกับผู้ก่อเหตุครับ
คือทำไมทำไมต้องทำไมต้องใช้คนที่ฝึกมาคือเรื่องของการใช้น้ำเสียง
เกลี้ยกล่อมการอ้างเหตุอ้างผลการใช้จิตวิทยา
เริ่มด้วยการถามชื่อถามอายุแล้วก็การแต่งกายแต่งกายแต่งกายแบบไหน
ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบนะครับว่าชื่อนี้อายุสิบสี่ปี
การแต่งกายก็มีเสื้อสีดำนะครับกางเกงลายพรางทหารสีน้ำตาลสวมหมวก
ตอนนี้อยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้นสามจากนั้นครับ
นักเจรจาก็นะครับ นะฮะคือสังเกตจากน้ำเสียง
สังเกตจากน้ำเสียงว่าผู้ก่อเหตุมีความเครียดครับและมีแนวโน้มอาจจะนะครับทำร้ายตัวเองได้
ก็เกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมให้ใจเย็นให้ล้มเลิกความคิดที่ส่งสัญญาณว่าจะทำร้ายตัวเองนั้นเสียนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุ ผู้ก่อเหตุบอกอีกว่า ผมยิงคนได้รับบาดเจ็บผม ต้องถูกดำเนินคดีแน่ๆอืม
เสียงตอนนั้นนี่สั่นเครือคล้ายจะร้องไห้ นี่คือคำบอกเล่าจากนักเจรจา ครับ
นักเจรจาคุยต่อเจรจาต่อเกลี้ยกล่อมต่อแนะนำ น้องน้องวางอาวุธนะ แล้วก็ค่อยๆยกมือไว้ที่ท้ายทอยแล้วน้องนั่งลงนะ
แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่าผมทำไม่ได้อะ ตอนนี้มีเงาดำเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวคอยขัด ขวางผมอยู่ไม่ให้ผมเดินออกไปนอกร้าน นะครับอืม
นักเจรจาคิดอย่างรวดเร็วคิดอย่างรวดเร็วสื่อสารต่อบอกให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยชูมือขึ้นนะถ้าอย่างนั้นน้องชูมือขึ้นแล้วนั่งลงเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะเข้าไปหาน้องเอง
ถ้าน้องเห็นตำรวจปั๊บให้ตะโกนดังๆว่าผมไม่มีอาวุธครับให้ตะโกนแบบนี้นะ นะครับ
นะครับท่านผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งท่านเล่าต่อบอกว่าในช่วงการเจรจามีบางช่วงบางช่วงนะครับผู้ก่อเหตุมีคำพูดที่ออกมาว่าประมาณว่าไม่ได้ทานยา แล้วก็อยากคุยกับคุณพ่อมีการถามถึงคุณพ่อตลอดนะครับ อืม
นี่แหละครับตามหลักอาชญาวิทยานะครับเนี่ยการที่ผู้ก่อเหตุโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคาดว่า เขาต้องการ คุยกับใครสักคนครับ
เจ้าที่ตำรวจมานะเขาต้องยกมือขึ้นสูงเอามือ ชูขึ้นสองข้าง
แล้วก็ไว้ที่ไทยทอยนะฮะแล้วก็ให้เดินหาเจ้าที่
ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยก็ให้เขาคุกเขาลงนะฮะ
แล้วก็ตะโกนออกไปว่าผมไม่มีอาวุธนะครับผมขอมอบตัวครับอย่างเงี้ย

น้ำเสียงของของเขานะตอนนั้นเนี่ยครับน้ำเสียงเขาเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็มีความกังวลนะฮะแล้วก็ เชื่อว่ามีมีอาการทาง แว่วเสียงนะฮะ
แล้วก็เห็นภาพหลอนนะครับเป็นระยะระยะเนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับทีมตำรวจนักเจรจานะครับก็ได้สลับกันพูดคุยนะครับกับผู้ก่อเหตุ
ใช้เวลารวมนะครับ ยี่สิบสาม นาที สี่สิบเอ็ด วินาที โดยไม่หยุดพักเลยนะครับนะครับ
ก็ประเมินสถานการณ์แล้วก็คุยเกลี้ยกล่อมนะครับ
โดยย้ำว่าขอให้เชื่อพวกพี่นะทำตามที่พี่บอกนะ
แล้วพี่ยืนยันว่าน้องจะปลอดภัยนั่นคือช่วงของการเจรจาทางโทรศัพท์ครับ
ค่ะ ไม่ใช่แค่ทางโทรศัพท์อย่างเดียวนะทุกส่วนต้องสอดรับสอดผสานกัน มีทีมหน้างานเจ้า หน้าที่ที่จะไปคุมสถานการณ์ แล้วก็คุมตัวผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี เพราะว่าเอาจริงๆนะคุณผู้ชม การพูดเนี่ย ถ้อยคำ น้ำเสียง การเลือกคำมาใช้ อันนี้ ต้องระวังครับ ฮะเออ ใช่ อ่า ครับเออ อืมอืม ฮะ อ่า ครับ อืม แบบมากๆเลย เพราะอะไรอะ เพราะว่าไม่งั้นอะ เด็กวัย สิบสี่ อะ คือจะเตลิดไปไกลกว่านี้ เดี๋ยว อืม อ๋อ
ลองฟังเสียงนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เพราะว่าเป็นการเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์เพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่เนี่ยอยู่ในอาการตื่นตกใจหวาดกลัวสังเกตจากแววตาสังเกตจากน้ำเสียง แล้วคำพูดสำคัญในการพูดคุยมากนะคะ
ตำรวจจะใช้คำเดียวย้ำๆซ้ำๆก็คือการพูดคำว่าปลอดภัยแล้ว เมื่อวานที่ได้คุยกับท่านเนี่ยท่านก็บอกนะว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอากัปกิริยาคือตื่นตระหนกหวั่นกลัวพูดแต่ว่ามันอยู่นู่นพี่เห็นไหมยืนอยู่ตรงนู้นมีเงาดำจ้องมองอยู่ซึ่ง เอืม มื่อวานที่คุยเนี่ยทาง ผู้การท่านบอกแบบนี้บอก

ใจเย็นเพื่ออะไรล่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียมากไปกว่านี้ ให้เกิดความปลอดภัยทุกฝ่าย งานส่วนนี้ตำรวจจะเป็นฝ่ายปฏิบัติในการคุมสถานการณ์ แล้วก็เผชิญเหตุ ส่วนส่วนที่สองที่เมื่อกี้บอกไปก็คือเรื่องของการสอบสวน อันนี้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ ต้องใช้สหวิชาชีพเข้ามาในการพูดคุยด้วย แล้วยุทธวิธีที่
คุณผู้ชมเห็นน่ะบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวเขาก่อเหตุนะจะ
ไปให้ความมั่นใจเขาว่าปลอดภัยทำไมแต่นี่แหละคือหลัก อืม
ลองฟังเสียงผู้การหน่อยค่ะ ถ้าการพูดเราลักษณะ

ฏิเสธหรือพูดโชคโคกข้างเนี่ยมันจะทำให้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยตามหลักอาชญาวิทยาและจิต
วิทยาเนี่ยทำให้เขา อารมณ์ระเบิดขึ้นมาแล้วเราจะไม่ได้ข้อมูลจากเขาว่าเขาก่อเหตุกับใครมากี่คนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว การที่ทำให้เขาความดาวลงเนี่ยมันก็
อย่างที่ผมพูดนะครับว่าเขาอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยณขณะนั้นที่เราคุยก็คือหนึ่ง มีอาวุธอื่นอีกไหม อ่ามีผู้ร่วมกันทำความผิดไหมเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนซึ่งอยู่ในห้างได้เกิดเหตุร้ายเพิ่มเติมครับ ค่ะ นี่แหละค่ะคือตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่เนี่ยมีอาการเหมือนกับเห็นภาพหลอนเห็นเงาดำยืนอยู่เต็มไปหมดแล้วหูแว่วฮะ
ดังนั้นผู้การบอกว่าถ้าไม่ทำให้สงบผู้ก่อเหตุอาจจะคลั่งมากกว่านี้
แล้วยิ่งสมมุติถ้าเกิดเขามีอาวุธอะไรอาจจะทำให้ไปทำร้ายคนอื่นได้
ยุทธวิธีในการเจรจากับบุคคลที่อยู่ในภาวะวิกฤต
ก็เลยถูกเอามาใช้แบบนี้เพื่อลดความเสี่ยง
จะได้ทำให้ข้อมูลจะได้ได้ข้อมูลแวดล้อมต่างๆเพิ่มเติม
โดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวกับความปลอดภัย
ซึ่งผู้การบอกด้วยบอกว่าหลังจากควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว

ช็อตนี้ไม่ใช่การสอบสวนนะคุณผู้ชม
เพราะอย่างที่บอกไงการสอบสวนจะต้องมีฝ่ายต่าง
เข้ามาร่วมใน การสอบสวนด้วยมีสหวิชาชีพด้วย อ๋อ

ให้มาร่วมเป็นพยานในการสอบปากคำ
คือเขาบอกว่าเนี่ยปกติเด็กจะเป็นคนโทรหาพ่อแม่เอง

แต่กรณีนี้เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีธีรเดช
เป็นคนติดต่อผู้ปกครองเด็กเพราะอะไรรู้ไหม
ตอนแรกน่ะคือจะให้น้องโทรติดต่อพ่อแม่
แต่ตัวน้องปฏิเสธที่จะติดต่อพ่อแม่
แล้วอันนี้ เป็นแค่ข้อมูลที่ออกมาคือ
ทัศนคติกับ ครอบครัว อาจจะไม่ได้ดีนัก อืม อืม
ผู้การใช้คำนี้แต่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไง
ซึ่งเราต้องไปทบทวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัว

เมื่อกี้หนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่าอยากจะคุยกับพ่อ
คือข้อมูลตรงนี้มันไม่ตรงกัน
เพราะว่าน้องสื่อสารกับคนคนละคน
ช่วงนั้นอาจจะเกิดความสับสน

หรือว่าเกิดจากภาวะสภาพจิตใจ

ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่

ตอนที่สอบปากคำจนเวลาล่วงเลยมาแล้ว

ยังไม่สามารถได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ อืม

ของภาวะน้องที่แบบตื่นตนกตื่นกลัว